สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฝนตกไม่ลืมฝนตกลืมวันลืมคืนไปเลยนะคะ
เพราะว่าไม่รู้วันไหนเป็นวันไหนแยกไม่ออกตกทุกวันตกเวลาเดิม
จำได้อย่างเดียวค่ะจำว่าตัวเองสวย
คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่าส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะคะ
เอามองข้ามความสวยไปก่อนวันนี้ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
เอาอย่างนี้ละกันสรุปสั้นว่าฝนจะตกหนักนะ
หนักอีกสองวันแต่หลังจากนั้นก็ตกอยู่ดีแหละ
แต่อาจจะเบาบางลงนะคะวันนี้มาตรวจสอบเรื่องของฝนกันหน่อย
เอ๊ะกลุ่มเมฆตอนเช้าจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้
มีฝนเล็กน้อยนะคะในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
จะเห็นว่าพื้นที่อื่นเนี่ยฝนลดน้อยลงเอาเฉพาะช่วงเช้านะคะ
เพราะว่าเมฆไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยมีนู่นแหละ
ภาคอีสานตอนล่างภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ตอนกลางกรุงเทพมหานครเล็กน้อยนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ยังคงเป็นตัวเดิมค่ะ
ร่องฝนขยับต่ำลงมาอีกแล้วก็ลมหนาวจากประเทศจีนนะคะ
เขากดหางฝั่งนู้นลงไปเรื่อยต่ำลงไปเรื่อย
ฝนก็เลยภาคเหนือลดน้อยลงมาตกเน้นภาคกลาง
ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ปัจจัยแรกเท่านั้นปัจจัยที่สองค่ะ
ตัวเดิมเช่นเดียวกันแต่ยังคงทำงานหนัก
ทำงานแรงพัดแรงหอบเอาความชื้น
มาเป็นฝนตกในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้
แหม ไม่เบาเลยเหรอ
จะทำงานแข่งกับเครื่องสูบน้ำในพื้นที่กรุงเทพขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยส่วนฝนวันนี้ช่วงเช้าเช้า
อาจจะอากาศร้อนหน่อยนะคะเพราะว่าเมฆยังไม่เริ่มก่อตัวเท่าไหร่
แต่พอช่วงสายสายเท่านั้นแหละค่ะเมฆเริ่มพัดมาเป็นเมฆฝนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นปัจจัยต่างสะสมรวมกัน
จนออกมาเป็นฝนในช่วงบ่าย
ฝนจะตกช่วงประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสาม
พื้นที่ไหนบ้างที่ฝนเกิดขึ้น
ไว้กรุงเทพและปริมณฑลอีกแล้วเหรอ
ภาคตะวันออกก็ด้วยค่ะภาคใต้ก็ด้วย
นอกจากนี้ค่ะช่วงบ่ายจนช่วงค่ำช่วงค่ำนะ
ฝนแถวอื่นหายไปเหลือไว้ที่
ที่กรุงเทพค่ะกรุงเทพและปริมณฑล
เย็นนะช่วงเย็นจนถึงค่ำยังคงมีฝนเหมือนเดิมเลยค่ะ
ส่วนคลื่นตรวจสอบคลื่นกันหน่อยค่ะ
คลื่นฝั่งอันดามันลดน้อยลง
และโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยยิ่งต่ำลงเรื่อย
แต่ถ้าไกลฝั่งออกไปเรือเล็กก็ต้องระมัดระวังเช่นเดิมนะคะ
เราพูดเรื่องของฝนแล้วก็บอกว่าเอ๊ะภาคเหนือภาคกลาง
เขามีน้ำท่วมแล้ว ภาคอีสาน นี่คือภาพของภาคอีสานค่ะ
ภาคอีสานก็มีน้ำท่วมคือกันเด้อจ้า
บ่แม่นฝนตกลงมาแล้วสิหายไปเลย
ท่วมบ้านคนเนี่ยค่ะ บุรีรัมย์ฝนตกหนัก
น้ำไหลลงมาสมทบจากหลายพื้นที่ท่วมอำเภอพุทไธสงค่ะ
ชาวบ้านห้าหมู่บ้านเดือดร้อนเพราะไปไหนไม่ได้
ทางออกเข้าหมู่บ้านโดนท่วมแล้วตอนนี้และขังมาหลายวันแล้ว
เน่าสิคะสัตว์มีพิษสารพัดเลย

ชาวบ้านใช้ชีวิตยากลำบาก
นอนก็กลัวตะขาบจะมาไต่ตัวค่ะ
จากบุรีรำห่างกันไปไม่ไกลเท่าไหร่ขอนแก่น

ผู้ว่าขอนแก่นประกาศพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม สิบสี่ อำเภอ
เพราะว่าฝนตกหนักตั้งแต่สัปดาห์ก่อน

น้ำลงมาจากภูเขามาท่วมพื้นที่การเกษตรและชุมชนของชาวบ้าน
โรงเรียนปิดการเรียนการสอนปรับมาสอนออนไลน์ค่ะ

จะต้องเดินลุยน้ำมาที่โรงเรียนค่ะ
น้องช่วงนี้ก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะ
พื้นที่หลายโรงเรียนหลังจากที่น้ำเข้ามาท่วมแบบนี้แล้ว
พอน้ำไปแล้วก็จะต้องลำบากทำความสะอาดโรงเรียนอีก